ใช่ค่ะเพราะว่ากรณีนี้สังคมก็ยังจับจ้อง
แล้วก็มองอยู่ว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของน้องกิฟต์คืออะไร
แล้วเพื่อนของน้องกิฟต์คนอื่นมีส่วนเกี่ยวข้อง

เรื่องนี้เนี่ยนะคะล่าสุดค่ะทางทนายสงการเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยคลิปเสียง
คุณผู้ชมเป็นคลิปเสียงเพื่อนของน้องกิฟต์
แล้วก็บอกว่ารู้จักกับผู้ที่ก่อเหตุสี่คนด้วย
เดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยนะคะ
ข้างๆกลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้หนูก็ไม่ได้เอะใจอะไรหนูคิดว่าเขาคงรู้จักกัน แล้วประมาณไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบนาทีอะ อยู่ๆผู้หญิงคนนี้เขาล้มลง

หนูก็เลยเข้าไปช่วยพยุงเขา
เพราะว่าเขาก็เหมือนแบบเหมือนหนู
เขาเมามาบ่อยแล้วเพราะว่าหนูเห็นเขามาแค่คนเดียวไม่มีเพื่อนมาเลย

หนูก็เลยช่วยเขาพยุงไปหน้าโซฟา
แล้วหนูก็ช่วยเขาถือกระเป๋าซึ่งกระเป๋าขาดตั้งแต่อยู่ข้างในแล้ว
แล้วโทรศัพท์ก็ไม่มีในกระเป๋ามันเปิดอยู่หนูก็ปิด
เพราะว่ามันมันมีของร่วงตรงตรงโซฟาก็แบบพวกเป็นแป้งพับ

หนูก็ยัดใส่กระเป๋าแล้วก็ปิดแล้วก็ถือ

แล้วยังไงต่อแล้วพาเขาไปที่ไหนเขาบอกว่า
ก็เห็นระหว่างที่เดินไปก็มีตำรวจเดินสวนอยู่
แล้วข้างที่จอดรถก็มีตำรวจสองนายนั่งอยู่

เข้าไปอยู่ในรถคันนั้นปะหลังจากที่เราเรียกเขาไปแล้วอะ ออกไปค่ะ คือ
นั่งขับรถคันนี้ออกไปเราเห็นเลยใช่ปะ พี่บอลไม่ได้ขับ
เขาเมาแล้วเพราะว่าที่เขาเดินไปที่รถอะเขาอ้วกเขาอ้วกอยู่ข้างรถเขาไม่ได้มาคุยกับผู้หญิงคนนี้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยพอหลาย ๆ คนรวมถึงในโลกโซเชียลเขาได้ฟังแล้ว
เขาก็ตีไปนะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยอาจจะเป็น

ใช่ค่ะอาจจะเป็นสายเดี่ยวสีดำที่ไปช่วยพยุงน้องกิฟต์
เพราะว่าในคลิปนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่า
มีการเปิดกระเป๋าดูเก็บข้าวของของน้องกิ๊บให้
ช่วยเก็บกระเป๋าช่วยพยุงอะไรนะฮะ
แล้วก็บอกว่ารู้จักกับผู้ชายทั้งสี่คนแต่ไม่สนิท
ทีนี้ปมของมันอยู่ตรงที่เนี่ยค่ะ
คำว่ารู้จักกับผู้ต้องหาทั้งสี่คน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเคยปฏิเสธนะว่าไม่รู้จักมาก่อน
ในฐานะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ก็เอาคลิปนี้เข้าที่ประชุมอาคารรัฐสภา
เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการคลี่คลายคดี
ทนายสงการก็บอกค่ะบอกว่าขณะนี้
คดีของน้องกิฟต์เนี่ยยังไม่สามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างสมบูรณ์
โดยหลักฐานที่ปรากฏนอกจากคลิปเสียงเพื่อนสาวที่ยอมรับ
ว่ารู้จักกับผู้ต้องหาสี่คนแล้วเนี่ย

ยังมีคลิปที่พี่ชายของน้องกิฟต์โทรมาหา
แล้วก็เล่าว่าอดีตสามีของน้องกิฟต์เนี่ย
บอกว่าน้องกิฟต์รับแทงพนันบอลให้กับเจ้ามือรายใหญ่

ทีนี้ก็เลยน่าจะเชื่อได้ว่าอาจจะมีสาเหตุอื่น
ไม่ใช่แค่ปมข่มขืนแล้วฆ่าอย่างเดียวหรือเปล่า
อาจจะเรื่องของการพนันเรื่องของหนี้พนัน

ใช่รวมถึงกรณีที่มีเงินหมุนเวียนในบัญชีหลายล้านบาท

การตรวจสอบตรงนี้จะบอกได้ว่าน้องกิฟต์เนี่ยโอนเงินไปให้ใคร
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปเช็คข้อมูลทางโทรศัพท์เนี่ย
น่าจะเกิดความเป็นธรรมกับน้องกิฟต์มากขึ้น
แล้วอาจจะพบความเชื่อมโยงในกระบวนการทั้งหมด
ที่มันชัดเจนขึ้นมากกว่านี้
และนอกจากนี้ค่ะก็มีการปรึกษากับทางแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
โรจนสุนันท์แล้วก็นายชาญเชาชัยยานุกิจ

ถึงการตายที่ผิดสังเกตจากอาการของน้องกิฟต์
ที่เสียชีวิตคือแขนไร้เรี่ยวแรงลิ้นจุกปาก
ซึ่งก็เลยเกิดความกังวล
ถึงเกี่ยวกับการทำงานของแพทย์ชนสูตร
ว่าจะมีการแทรกแซงจากผู้ที่อยู่เบื้องหลังหรือไม่
หรือว่าติดขัดในเรื่องอื่นหรือไม่
เพราะว่าตอนนี้ผลชนะสูตรออกมาล่าช้า
ไม่มีความคืบหน้ามากกว่า สอง สัปดาห์แล้วนะคะ
เพราะว่ากรณีเรื่องของผลชนสูตรต่างทางครอบครัวของกิ๊บเอง
เขาก็ตั้งเป็นข้อสงสัยไว้หนึ่งข้อ

ว่าเหตุใดผลชนะสูตรถึงไม่ชัดเจนถึงไม่ออกมาอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ทนายสงกรานก็เลยบอกว่าอยากให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เข้าไปกำกับดูแลทีมแพทย์
ดูแลเกี่ยวกับทีมแพทย์ที่เขาชนะสูตรการเสียชีวิตหน่อย
เกรงว่าจะมีผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ย

แล้วก็อยากให้ทางครอบครัวได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดด้วยนะคะ